แบบนี้นะถ้าเกิดว่าเป็นสายมูบางคนเขาก็จะเชื่อมโยงไปเรื่องของการลงนะ

ลงนะศักยันต์เมตตามหานิยมเสริมเสน่ห์

ใครที่เป็นสายมูมานี่ค่ะฟังทางนี้
เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะการลงนะคราวนี้
โอ้โหพื้นที่ที่ลงนะ

ไม่พูดดีกว่าแต่หวาดเสียวท้องน้อยเหลือเกินค่ะ

อันนี้อันนี้ณอะไร
คือณใต้สดือ

มากเลยนะ อันนี้นี่คือเห็นชัดด้านหน้าแล้ว

ไม่ได้มีที่พี่เบิร์ตบอกไม่ได้มีที่ดอมบอกเลย

เขาบอกว่าลงนะตรงนี้เนี่ยนะ

ใครเห็นใครรักใครเห็นใครเอ็นดู

ก็อาจจะทำอาชีพที่แบบเอออาจจะมีแขกมา มีลูกค้า

ดูแลลูกค้าใช่ไหมดอมดูแลลูกค้า

เออคือเขาว่ากันว่านะ
เขาว่ากันว่าสายกลางคืนเขาบอกมาค่ะ
ลงยันมหาเสน่ห์

ดูแล้วหวาดเสียวท้องน้อยคุณผู้ชมค่ะ

แล้วก็บอกว่าไม่เหมาะสม
โอ้ยคนไปวิพากษ์วิจารณ์ไม่ต้อง

แต่ทีมข่าวก็ไปตรวจสอบคลิปนะ
อันนี้เขาเป็นการศักดิ์ลงนะ

ของคุ้มณหน้าทองอาจารย์อินเทพค่ะ

อยู่ที่ไซน้อยที่นนทบุรีค่ะ
แมงวันคำ เออแมงวันคำนะคะ
ซึ่งซึ่งคุ้มลงนะเนี่ยคุ้มลงนะเขาเสริมเสน่ห์อาจารย์อินเทพเลยนะ

แล้วเนี่ยอาจารย์อินเทพเป็นลูกศิษย์ค่ะ
ปกติอาจารย์อินเทพเองก็จะลงนะหลายแบบนะ
ถ้าแบบปกติก็ที่พี่เบิร์ตบอกลงหน้าทอง
แล้วนอกจากนั้นเขาก็จะมีการสักม้าเสพนาง
เป็นการเสริมเสน่ห์ตามตำราของทางล้านนาไง

ทีนี้คุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยคือการลงมนต์แมงวันคำค่ะ
หรือว่าลงนะใต้สดือนี่แหละ
เขาบอกว่าเวลาลงที่หน้าท้องตรงนี้มันจะเสริมเสน่ห์

บางคนก็จะเรียกว่ามนต์เสน่หราคะ
แล้วอย่างในพิธีคุณผู้ชมจะเห็นใช่ไหมว่า
ทำไมดูแบบว่าอยู่กันมีตัวลูกศิษย์กับมีอาจารย์

เขาบอกว่าจริงจะมีลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์อยู่ด้วยนะ
คือไม่ได้อยู่กันสองคนตามลำพังแค่นี้
แต่เรื่องนี้เอามาให้ดูค่ะพิธีกรรมแปลก
คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงคุณผู้ชมมองว่ายังไงเนี่ย

ทางไลน์หน้าจอก็ได้คอมเมนต์ใน เฟซบุ๊ก ใน ยูทูบไลฟ์ก็ได้
เพราะว่าบางคนบอกว่าดูอันนี้แล้วทำไมมันรู้สึกแบบล่อแหลมยังไงก็ไม่

เราแค่นำเสนอว่าในสังคมมันมีอยู่นะ
การศักดิ์แบบนี้นะ อะไรนะมนต์แมงวันคำ แมงวันคำ